เรื่องของการทำศัลยกรรมตกแต่ง

เวลาไปทำศัลยกรรมในสถานพยาบาลที่ไม่ได้มาตรฐาน

ใช้คำว่าคุณยายได้เพราะว่าอายุเจ็ดสิบสองแล้ว

ก็คือพวกอะไรฉีดพวกโบท็อกอะไรพวกนี้ใช่ไหม
มันจะเต่งตึงขึ้นมาด้วยการฉีดยาเข้าไป
แต่ร้อยใหม่นี่คือเหมือนเป็นเส้นเป็นเส้นใหม่จริงเหรอ?
เหมือนเข็มแล้วก็ใส่ไหมแล้วก็ลึกร้อยเข้าไปแล้วก็ดึงเอาไว้ให้หน้าตึง
มันก็จะอยู่แบบ สนใจเหรอคะ?
อยากรู้ว่ามันคือร้อยไหมก็คือเอาใหม่เข้าไปในหน้าจริง
ใช่ไหมก็จะมีหลายอย่างหลายประเภท
ร้อยแบบกี่เส้นกี่เส้นอะไรแบบนี้ก็จะคิดราคาตามเส้นก็มี

คุณยายเจ็ดสิบสองท่านนี้เนี่ยไปร้อยใหม่
ใช่ค่ะก็คือร้อยไหมเพื่อให้หน้าตึง
แต่ตอนที่ฉีดยาชาเนี่ยไม่รู้ว่าแพ้ยาชาหรือเกิดอะไรขึ้นนะคะ
เสียชีวิตนะคะเพราะว่าร้อยไหมเนี่ยต้องแปะยาชาก่อน
แล้วก็ฉีดยาชาเข้าไปในหน้าด้วยไม่งั้นมันเจ็บไงเนี่ยค่ะ
ทีนี้เนี่ยก็ต้องมีการตรวจสอบสถานพยาบาลแห่งนี้นะคะ
เรื่องต้นตัวคุณหมอเขามีใบอนุญาตถูกต้อง
แต่ตัวสถานที่อยู่ระหว่างการขออนุญาต
ดังนั้นก็ต้องถูกดำเนินคดี
ข้อกล่าวหาก็คือประกอบกิจการสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตก็ต้องมีการตรวจสอบ
จากการชนะสูตรเหมือนกับว่าซี่โครงหัก

พออาการแย่พอเหมือนกับหัวใจหยุดเต้น

ก็เลยทำให้ซี่โครงหักนะคะ
ทักษ์ผู้บังคับการตำรวจนครบานสี่
พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกสิทธิชัยศรีโสภาเจริญ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานวังทองหลาง
ก็มีการประชุมพนักงานสอบสวนนะคะเกี่ยวกับคดีนี้ล่ะค่ะ
ผู้หญิงวัยเจ็ดสิบสองปีเสียชีวิตเพราะว่าไปฉีดยาชา
รอร้อยไหมที่สถานบริการเสริมความงามแห่งหนึ่งนะคะ

เบื้องต้นเนี่ยนะคะมีการสอบปากคำแพทย์เจ้าของคลินิก
พยาบาลและผู้ช่วยสามคนนะคะ

ผู้ตายมาคลินิกตั้งแต่สี่โมงเย็น
ก็ไปร้อยไหมที่หน้านะคะ
วิธีการขั้นตอนเป็นแบบนี้ค่ะ
เริ่มจากแปะยาชาก่อน
พอพบว่าไม่มีอาการแพ้อะไร
หลังจากนั้นก็ฉีดยาชาค่ะ

ครั้ง โอ้โห ยี่สิบสี่ครั้ง

จากนั้นอาการไม่ดีขึ้นค่ะ
ก็เลยโทรศัพท์ไปหมายเลขฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า

แต่ปรากฏว่าเธอเสียชีวิตแล้วนะคะ

ผู้กำกับการสอนอวังทองหลางบอกว่า

ตัวหมอเขามีใบอนุญาตประกอบโรคสินถูกต้อง
แต่สถานที่เนี่ยค่ะอยู่ในขั้นตอนของการขอใบอนุญาต

และใบอนุญาตในการดำเนินการสถานพยาบาล
พนักงานสอบสวนก็เลยเรียกเจ้าของคลินิก

ประกอบกิจการสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาต
อัตราโทษก็คือจำคุกไม่เกินห้าปี
ปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ส่วนข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุ

ต้องสอบสวนรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
ทั้งเรื่องของบุคลากรในสถานเสริมความงามแห่งนี้
เรื่องของตัวยาเรื่องของผลิตภัณฑ์
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะต้องมีการตรวจสอบเพิ่ม
ก็จะนำไปประกอบความเห็นของแพทยศภา
และเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุข
ก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนะคะ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวกำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แล้วก็ข้อมูลต่างที่เชื่อมโยงอีกทีหนึ่งฮะ
ตรวจสอบไปยังกระทรวงสาธารณสุขเบื้องต้นนะครับ
คลินิกนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการขออนุญาต
ในเรื่องการประกอบกิจการสถานพยาบาล นะครับ
ก็วันนี้เดี๋ยวช่วงบ่ายนะครับจะแจ้งข้อกล่าวหา นะครับ
ส่วนในการกระทำประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ตามความผิดกฎหมายอาญาเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวขอรวบรวมพยานหลักฐานต่อเนื่องอีกสักครู่นะฮะ
เพราะว่ามีรายละเอียดที่เพิ่มเติมอีกหลายประเด็นครับ
มีคลินิกอีกที่หนึ่งฮะไปตรวจสอบแล้วมีใบอนุญาตถูกต้อง
คลินิกแห่งนี้เป็นแห่งที่สอง นะครับ
ซึ่งอยู่ระหว่างการดำเนินการขออนุญาต

ก็ดูจากข้อมูลของผู้เสียชีวิตวัยเจ็ดสิบสองปีที่เป็นผู้หญิงคนนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าพบว่าเคยมาใช้บริการที่คลินิกแห่งนี้นะฮะ
แต่ว่าไปใช้ที่สาขาแรกของแพทย์คนนี้นั่นแหละ
ซึ่งเปิดถูกต้องอยู่แล้วตรงสาขาแรก
แล้วเขามีความสนิทสนมกันระหว่างผู้ตายกับแพทย์เจ้าของคลินิกนะครับ
ขณะที่ผลการชนะสูตรจากแพทย์เมื่อวานนี้
พบว่าผู้ตายระบบหมุนเวียนโลหิตล้มเหลว
ส่วนผลชนสูตรทางสถาบันนิติเวชตำรวจนะครับ
เบื้องต้นระบุการสาเหตุการเสียชีวิต
ว่าเกิดจากอาการตับแตกแล้วก็พบว่ามีซี่โครงหัก
ส่วนสารอื่นที่พบในร่างกาย
ต้องรอผลการตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์จากห้องแล็บ
ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาประมาณสิบห้าวัน
ทีนี้ไอ้กรณีตับแตกกับซี่โครงหักเนี่ย

แต่เบื้องต้นเชื่อว่าเป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามาค่ะ

ตรงนั้นก็อาจจะทำให้ตับแตกแล้วก็ซี่โครงหักได้
เพราะว่าคุณยายก็เจ็ดสิบสองแล้วไงนะฮะ
ครอบครัวของผู้เสียชีวิตได้มาติดต่อขอรับศพ
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
ก็ไม่ขอให้ข้อมูลอะไรนะฮะ
เพียงแค่ว่าต้องการรับศพของ ผู้เสียชีวิต

เรื่องการดำเนินคดีกับเจ้าของคลินิก
ตรงนี้ก็ขอให้เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนสนวังทองหลาง
ส่วนทางญาติไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตอะไร
สำหรับคลินิกแห่งนี้เปิดทำการเมื่อเก้าตุลาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ
มาเช่าห้องที่อาคารแห่งนี้

เพื่อจะทำเป็นคลินิกให้มันต่อเนื่องเชื่อมถึงกัน

ซึ่งยังไม่ได้รับอนุญาตให้ทำเป็นคลินิก

แต่ทำไมคุณมาทุบมาพังผนังเพื่อให้มันเป็นแบบเหมือนกันหมด
เป็นชั้นเดียวกันหมดเป็นห้องเดียวกันหมด

คือมีคนบอกว่าเคยร้องเรียนไปแล้ว

ทีมข่าวของเราก็คุยเรื่องนี้เพิ่มเติมนะคะ
กับทางคุณหมอที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ด้านศัลยกรรมตกแต่งเนี่ยนะคะ
เราไปสอบถามข้อมูลจากในแพทย์ถนอมบรรประเสริฐ
เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านศัลยศาสตร์
ตกแต่งเสริมสร้างและเสริมสวยใบหน้า

ส่วนใหญ่เขาจะใช้ไหมเงี่ยง

ตามแนวเส้นไหมคล้ายกับกล้างปลาค่ะคุณผู้ชม

จะไปเกี่ยวกับชั้นใต้ผิวหนัง

ตามแนวดึงขึ้นของไหม

แก้มจะยกกระชับหน้าเรียวไม่หย่อนคล้อย

ต้องใช้ทั้งยาชาแบบทา

ไหมลักษณะแบบนี้จะเจ็บกว่าไหมเส้นเล็ก

ลักษณะของไหมเส้นเล็กจะเป็นไหมแบบเรียบตรง
แต่ไหมเงี่ยงจะเป็นไหมที่เป็นเหมือนกล้างปลา

ปกติการฉีดยาชา
ถามว่าคนไข้แพ้ยาชามันมีไหมนะคะ

มันเป็นแบบนี้นะคะคุณหมอชี้แจงว่า
ในยาชาเนี่ยจะมีตัวยา

เส้นเลือดหดตัวหัวใจเต้นเร็ว

อันนี้อันตรายอาจจะหัวใจวายได้

ปกติเนี่ยหัวใจคนหัวใจจะเต้น

อัตราการเต้นของหัวใจจะอยู่ที่๑๓

ดังนั้นสำหรับคนที่อายุเยอะ

เนี่ยค่ะก็เสี่ยงเหมือนกันนะคะ

จะเกิดความรู้สึกทันทีหลังจากฉีดเข้าไปนะคะ
ฉีดยาชาสารอดินาลีนก็จะเข้าไปสู่กระแสเลือด

จะมีอาการแล้วหัวใจจะเริ่มเต้นเร็วขึ้นแล้ว

ใครจะทำศัลยกรรมตกแต่งเนี่ยนะ

ส่วนที่ว่ามีการโฆษณาทำแล้วดีทำแล้วสวยเนี่ย
ต้องคิดก่อนเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นกลยุทธ์ทางการตลาด
ก็จะบอกว่าไม่เป็นไรไม่อันตรายทำแล้วสวยเลยอะไรแบบนี้

แต่ถึงเวลาเขาเอาอะไรมาฉีดให้เราเราก็ไม่รู้ไงใช่ค่ะ
แล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาฉีดไปแล้ว
ใช่ไหมอย่างกรณีนี้เนี่ยที่คุณหมอบอกก็คือ
เพราะฉะนั้นถ้าไปดูผลการตรวจพิสูจน์จากแพทย์เนี่ย
คุณยายวัยเจ็ดสิบสองเสียชีวิตด้วยระบบหมุนเวียนโลหิตล้มเหลว
นั่นหมายความว่าเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจ
ตามที่คุณหมอบอกเราไม่ได้แพ้ยาชาแล้วเราตาย
แต่มันมีตัวยาตัวที่ชื่ออาดรินาลีนใช่ไหม
มันทำให้หัวใจมันสูบฉีดเต้นเร็ว
ทีนี้ก็ต้องตรวจสอบนะคะสถานพยาบาลในการไปทำศัลยกรรมดูป้ายชื่อนะคะ
ต้องมีตัวเลขแสดงใบอนุญาตมีใบอนุญาตเปิดกิจการคลินิก
มีหลักฐานการชำระค่าธรรมเนียมมีหลักฐานของคุณหมอที่ให้บริการ
ไปตรวจสอบชื่อคุณหมอหน้าคุณหมอว่าตรงกับภาพหรือเปล่าด้วย